มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้สองพรรคการเมืองใหญ่ได้เปิดตัวนโยบายหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
โดยเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
ขณะที่ ยี่สิบห้า พรรคการเมืองได้ร่วมลงนามสัญญาประชาคม
ที่จะให้ไว้กับประชาชนทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ ตัวแทนพรรคการเมือง ยี่สิบห้า พรรคร่วมกันอ่านและลงนามสัญญาประชาคมภายใต้คำมั่นสัญญาที่พรรคการเมืองขอให้ไว้กับประชาชน
เพื่อให้ความมั่นใจว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
จะเป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรม
สิ่งที่พรรคการเมืองต้องทำสองเรื่องหลัก
คือต้องหาเสียงเลือกตั้งอย่างมีจัญญบันด้วยสันติวิธี

พร้อมต่อต้านการใช้กลไกหรือทรัพยากรของรัฐ
เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง
และหลังการเลือกตั้งพักที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
จะต้องมีเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
และร่วมกันจัดทำนโยบายก่อนจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี
ภายในงานยังมีตัวแทนทูตและเครือข่ายเอเชีย
เพื่อการเลือกตั้งเสรีหรือแอนเฟล

พร้อมแสดงความหวังว่าจะได้ร่วมสังเกตการการเลือกตั้งของไทยด้วย
ขณะที่เลขาธิการกรกตระบุ
ต้องรอให้มีพระราชกิจสดีกาวันเลือกตั้งที่ชัดเจนออกมาก่อน
จึงจะนำข้อเรียกร้องนี้มาพิจารณา
ขณะที่สองพรรคการเมืองใหญ่ทยอยเปิดนโยบายหาเสียง

โดยพักประชาธิปัตย์เปิดนโยบาย หก ข้อ
ยกระดับชีวิตคนไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ทำได้ทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาล
ใช้เกณฑ์ช่วยเหลือคนทุกกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
อย่างประกันรายได้เกษตรกรที่ราคาข้าวต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเกวียน
ยางพาราไม่ต่ำกว่า หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ตั้งเป้าค่าแรงงานไทยต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
ส่วนเบี้ยผู้ยากร้ายสูง แปดร้อย บาทต่อเดือน
ตรงผ่านสมุดบัญชีของผู้มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี
สารต่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ฝากพักเพื่อไทยเปิดตัวนายชัชชาติสิทธิพันธ์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ร่วมเป็นทีมขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ
ขันอาสาใช้การบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ
แก้วิกฤตเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของคนไทย
หลังพบความล้มเหลวที่เกิดขึ้นหลังการยึดอำนาจ
ทั้งการเป็นหนี้ท่วมหัวของคนไทยและมีหนี้เสียเพิ่มขึ้น
ส่วนสี่สโลแกนหาเสียงของพรรคเพื่อไทย
คือจะอยู่กับความสิ้นหวังหรือโอกาส
จะเลือกคนทำงานไม่เป็นหรือคนทำงานเป็น
จะเลือกหนี้สินหรือรายได้
และจะเลือกอยู่กับความล้มเหลวหรือความสำเร็จ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน